ไปซื้อของที่ตลาดให้หน่อย
เจ้านางเปิดประตูรถให้หน่อย
คุณงงใช่ไหม คุณผู้ชมงงใช่ไหม งง ครับ
เดี๋ยวดูกันค่ะว่าเจ้านางน่ะคือใคร
ทำไมใช้เขาทำอะไรก็ได้
มาแล้วจ้า ตัวที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละจ้ะตัวเตี้ยเนี่ยแหละจ้ะตัวนี้เนี่ยแหละจ้ะ ไหนเจ้านางจ๊ะ

ภาพรายการอาหารคุณ
นี่คือเจ้าของนะเขาใช้เจ้านางแล้วเขียนนะว่าจะเอาอะไรจะทำเมนูอะไร
เอาเจ้านางข้าไปไปที่ตลาดไปซื้อของตามนี้
คือเขาบอกว่าใช้เจ้านางทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างเลย

เมื่อกี้ที่ฉันบอกไงเปิดประตูรถก็ได้เปิดกระจกรถก็ได้
ทำได้หลายอย่างแนะนำตัวกันหน่อยค่ะเจ้านาง
เจ้านางเนี่ยเป็นสุนัขผสมพิษบูไทยนะคะอายุประมาณปีหนึ่ง
ก็แหมเห็นทำได้ขนาดนี้คือเขาแสนรู้แล้วค่ะ
เดินตามเจ้าของเนี่ยไปจ่ายตลาดบ่อยไงแล้วมันก็จำได้
ทีนี้ก็พอหลังจากเดินตามนี่นี่
ดูวิธีการเจ้าของบอกเอาอะไร
เจ้านางไปหยิบมาไปคาบมาเจ้านางก็คาบมาให้ได้

ใช่ค่ะแล้วพี่สมหมายเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของพี่สมหมาย
ชิมมาบนอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยเขาอยู่ที่กบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าได้เจ้านางมายังไง
คือมีคนเอาเจ้านางมาให้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กอยู่เลย
ตอนนี้เขาอายุหนึ่งปีแล้ว
ซึ่งเวลาไปไหนเนี่ยนะเจ้านางจะตามพี่สมหมายตลอดเลย
แล้วเจ้านางก็เป็นสุนัขแสนรู้จริง

นี่ตอนนักข่าวไปถึงนะพี่สมหมายใช้ให้แบบเปิดประตู

แล้วเคาะเรียกนะเจ้านางเจ้านาง

นี่ ไม่มีคนอยู่ในรถนะ

เป็นกระจกไฟฟ้าใช่ไหม

ถ้าเป็นกระจกแบบหมุนมือเจ้านางจะหมุนได้ไหม

แต่เจ้านางพอโผล่หน้าออกมาก็หอบแหกเหมือนกันนะ

เจ้านายก็ใช้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เจ้านางก็เดินตลาดสักไกลเลย

คือเขาเป็นสุนัขแสนรู้จริงแล้วก็น่ารัก
พี่สมหมายบอกว่าเจ้านางเขาไม่ดุนะ
แล้วนิสัยมันน่ารักตลอดเลย
ใครมาเนี่ยเห็นก็เอ็นดูอะค่ะ
เนี่ยเป็นภาพความน่ารักที่ปราจีนบุรีนะ ครับ
ตอนคาบรายการอาหารไปซื้อของให้เจ้านาย
โอ้เก่งจริงนะเจ้านางเอ้ย